ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรัก คนโสดยังไม่ใช่จังหวะที่จะมองหาคู่
เพียงได้พบได้เห็นได้รู้จักแล้วก็ผ่านเลย
ต่างคนต่างไปไม่ควรยึดมั่น
ส่วนคนมีคู่ความรักมีปัญหาในเรื่องความห่างไกลความพลัดพราก
ระวังปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน
สุขภาพระวังปัญหาเรื่องสุขภาพเล็กน้อย
เช่น อาการปวดหัว ตัวร้อน หงุดหงิดง่าย ระวังอุบัติเหตุทางน้ำให้มากๆ
จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและไม่คาดฝันระวังบาดเจ็บ
การเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายหลายอย่างหลายประการ
ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องครอบครัวหรือเรื่องของคนที่มาพึ่งพาอาศัย
เป็นสิ่งจำเป็นต้องใช้จ่ายขอให้ประหยัดรวมทั้งต้องระวังการถูกกู้ยืม
การงานหน้าที่ช่วงนี้จะต้องทำงานหนัก
เป็นช่วงที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในอดีต
เพื่อลดทอนหรือแก้ปัญหาในการทำงานและต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์